สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับ สวัสดีค่ะ
ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
เที่ยงตรงเป๊ะแบบนี้เจอกับข่าวเที่ยงไทยรัฐแล้วก็อยู่กับผม
สืบสกุลคุณอริยาแล้วก็อาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

คุณผู้ชมเริ่มต้นวันจันทร์ต้นสัปดาห์แบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว
ก่อนที่วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ยี่สิบสี่ มีนาคม
จะเป็นวันที่เราได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรากัน
อีก หก วันเท่านั้นเองนะครับ การเลือกตั้งครั้งใหญ่

แต่ว่าเมื่อวานนี้สำหรับหลายท่านที่ได้ไปเลือกตั้งกันมานะครับ
กรกตเขาพอใจภาพรวมนะ
แม้ว่าจะมีผู้ร้องเรียนบอกว่าข้อมูลมีผิดพลาดบ้าง
ผู้สมัครตกหล่นแล้วก็หายไปในบัตรเลือกตั้งบ้าง
รวมถึงเรื่องของกรณีการที่เห็นภาพของเจ้าหน้าที่
เปิดหีบแล้วเอาบัตรมามัดรวมกันใส่ถุง
อันนี้กรกตก็ต้องออกมาชี้แจง
แต่ภาพรวมของการไปเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเมื่อวานถือว่าน่าพอใจ
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ออกมา
ออกมาแค่เปอร์เซ็นต์ของในพื้นที่กรุงเทพคุณ

ส่วนขั้นตอนและก็กระบวนการในการคัดแยกนั้นนะครับต้องใช้เวลาคัดแยกประมาณ สอง วัน สี่สิบแปด ชั่วโมง ให้แล้วเสร็จเพื่อส่งกลับไปยังเขตเลือกตั้งทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขตนะครับ
ซึ่งได้มีการคัดแยกตั้งแต่เมื่อคืนของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม โดยเจ้าหน้าที่ของไปรษณีย์หลักสี่สื่อมวลชน และก็ผู้สังเกตการติดตามตรวจสอบได้จากจอทีวีที่ถ่ายทอดภาพวงจรปิดจากสถานที่ที่มีการคัดแยกบัตรมาด้วยนะครับ
ว่ามีผู้ลงทะเบียนเยอะสุด เก้าแสน กว่าคนนะครับ
รองลงมาก็ชนบุรีแล้วก็สมุทรปราการนะครับ
ขณะที่กรุงเทพมหานครก็สรุปยอดออกมาแล้ว
ว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
นอกเขตกัน แปดแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยหก คน
หรือร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสองสอง นะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงกรณีการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมานะครับ
บอกว่าก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย

เป็นเรื่องดีที่ประชาชนให้ความสนใจออกมาเลือกตั้ง
สิ่งนี้เป็นการเดินหน้าประเทศสู่ประชาธิปไตย
ก็ขอให้ใช้หลักคิดและสติปัญญาในการเลือกตั้งให้ดี
เพราะเป็นการกำหนดอนาคตประเทศไทย
ที่ถือว่าเดินหน้าไปอย่างไกลในทิศทางที่ถูกต้องด้วยนะครับ
แล้วก็แต่ละพักเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่อง
การเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตกันเหมือนกัน